วันนี้สิบสองพฤษภาคมเป็นวันที่ครอบครัวพ่อแม่ของน้องชมพู่เนี่ย
เชื่อว่าวันนี้คือวันที่น้องชมพู่เสียชีวิตครบรอบหนึ่งปีนะคะ

คุณพ่อคุณแม่เขาก็มีการเตรียมการตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ตั้งใจว่าวันนี้จะทำบุญให้กับน้องชมพู่นะคะ
นี่เราตามข่าวนี้มาหนึ่งปีเต็มแล้วนะคะ
ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าสรุปแล้วใครฆ่าน้องชมพู่

ไข่ไก่กี่ฟองก็ว่ากันไปน้ำดื่มแล้วก็เครื่องต่างนะฮะ

น้ำดื่มห้าสิบแพ็คข้าวสารอีกร้อยกิโลกรัม
รวมถึงยังมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปห้าสิบกล่องปลากระป๋องห้าร้อยกระป๋อง
มีกุญเชียง ยี่สิบแปด แพ็ค
กุญเชียงใหญ่สิบห้าแพ็คมีหน้ากากอนามัยยี่สิบห่อแล้วก็มีขนมขบเคี้ยว

คุณพ่อคุณแม่คุณพ่ออนามัยคุณแม่สาวิตรีจะเอาไปไหน
แล้วก็จะเอาของทั้งหมดไปให้ที่ว่าการอำเภอดงหลวงมุกดาหาร
เพื่อให้ทางอำเภอเอาไปแจกให้กับผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
รวมถึงคนที่ต้องกักตัวที่ดงหลวง
เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่
เพราะว่าครบรอบหนึ่งปีที่น้องเสียชีวิตแล้ว
ซึ่งก็มีชาวบ้านมีชาวบ้านบางส่วนเนี่ยนะคะมาร่วมทำบุญให้น้อง
แล้วนักข่าวของเราก็ถามคุณแม่บอกคุณแม่
นี่คุณแม่จะมีการทำบุญใหญ่ให้น้องด้วยไหม
คุณแม่บอกแบบนี้ค่ะว่าจะต้องรออีกสองปี
คือถ้าเกิดว่าครบการเสียชีวิตสามปีเมื่อไหร่
จะมีการทำบุญอัฐิอันนี้เป็นประเพณีของที่นี่อยู่แล้ว

แล้วก็การเอาของไปช่วยเหลือคนที่กักตัวที่อำเภอดงหลวงเนี่ย
แม่บอกนะคะว่าอยากช่วยทุกคนที่เขาได้รับผลกระทบ

ที่ผ่านมาแม่เคยได้รับการช่วยเหลือ

คืออย่างหนึ่งแม่ก็ขายผ้าก็พอได้เงินบ้าง ก็อยากทำบุญแล้วก็อยากจะช่วยอำเภอดงหลวงด้วยเพราะว่าโควิดก็เข้านะ
อยากช่วยเหลือในในส่วนนี้พอเรามีเงินเราก็อยากจะช่วยเหมือนที่เหมือนที่คนไทยเคยช่วยแม่ เรามีโอกาสเราก็อยากตอบแทนค่ะก็ถือโอกาสนี้ทำบุญให้น้องด้วยแล้วก็ตอบแทนสังคมบ้าง

ส่วนหนึ่งก็เอามาจากการขายผ้าครามของคุณแม่

คุณแม่บอกว่าจะต้องให้เจ้าหน้าที่ทำงานต่อไป
ตราบใดที่ตำรวจที่ผบตรยังบอกว่าไม่หยุดคดีนี้
แม่ก็ยังมีความหวังขอให้จับตัวคนร้ายได้เร็วนะคะ

แต่ว่ากักตัวอยู่ในพื้นที่นะห้ามออกจังหวัดอื่น
เพราะเรื่องของสถานการณ์โควิดนะครับ